แบบนี้ก็เป็นเรื่องดีนะที่เราอยากจะหยิบยกบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
เพราะว่าฝนตกที่ผ่านมาทำให้พ่อแม่พี่น้องภาคอีสานหลายจังหวัดเดือดร้อน
มีการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือกันมากมาย

โอ้โหเขาก็มีการระดมพลกันไปช่วยเหลือกันอย่างอบอุ่นเลยนะคะ
ไปกันที่ลานหน้าสารากลางจังหวัดจันทบุรีค่ะ
บรรดาพี่น้องชาวจันทบุรีเขาก็ร่วมแรงร่วมใจ
ตั้งศูนย์เปิดรับบริจาคขึ้นมา
เพื่อให้เป็นที่ที่รวบรวมสิ่งของไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่อยู่ภาคอีสานนะ
ตลอดทั้งวันเนี่ยก็มีพ่อแม่พี่น้องชาวจันทร์เนี่ยมาร่วมนำของบริจาคมากมาย
แล้วก็มาช่วยเหลือกันอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นเงินทอง
เป็นสิ่งของเครื่องใช้ข่าวสารอาหารแห้งเนี่ยมาตลอดเลยค่ะ

แต่ว่าพี่น้องชาวจันทบุรีเนี่ยก็หลั่งไหลน้ำใจมาช่วยเหลือกัน
โดยนายกอบจจันทบุรีคือนายธนพลกิจการก็บอกว่า
สำหรับการตั้งศูนย์รับบริจาคครั้งนี้นะคะ
ก็เกิดจากความตั้งใจที่ชาวจันทร์เนี่ยอยากจะส่งมอบกำลังใจให้กับผู้ที่เดือดร้อนอยู่ในขณะนี้
เนื่องจากว่าที่ผ่านมานี่นะพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเองก็เคยประสบปัญหาน้ำท่วมรุนแรงมาหลายครั้งรับรู้ถึงความเดือดร้อนเป็นอย่างดีค่ะทีนี้พอภา
อื่นจังหวัดอื่นได้รับความเดือดร้อนเขาก็รู้ซึ้งถึงเหตุการณ์แบบนี้
เลยอยากจะตอบแทนน้ำใจให้กับพี่น้องหลายจังหวัดที่เคยช่วยเหลือชาวจันทบุรีแบบไม่ทิ้งกันด้วย
ก็เลยตั้งศูนย์รับบริจาคของแบบนี้ขึ้นมา
สุดยอดเลยนะคะแล้วของบริจาคเหล่านี้เนี่ย
ก็ถูกส่งต่อไปยังพื้นที่ที่ประสบภัยหลายพื้นที่หลายจังหวัด
ทำให้เราได้เห็นว่าไม่ว่าสถานการณ์บ้านเราเนี่ยจะเป็นแบบไหน
จะเป็นภัยพิบัติเป็นเหตุการณ์ไม่สงบอะไรก็แล้วแต่
พี่น้องคนไทยของเราเนี่ยมีน้ำใจช่วยเหลือกันโดยตลอดเลย
เป็นภาพความประทับใจที่เห็นแล้วเนี่ยโอ้โหตื้นตันใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศเพียงแค่ส่วนหนึ่งจังหวัดหนึ่งพื้นที่หนึ่งเท่านั้น
จริงยังมีอีกหลายจังหวัดหลายพื้นที่ที่เขาก็ร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือกันด้วยแบบนี้นะคะ
เราก็ได้เห็นแง่มุมดีนะที่เกิดขึ้นในสังคมไทยของเรานะคะ